ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบุรีรำนะคะมีผู้ชายคนนึง
ถูกกลุ่มผู้ชายหลายคนเลยรุมทำร้ายร่างกาย
มีชาวบ้านพยายามจะไปช่วยพยายามจะไปห้าม
แล้วที่มาที่ไปมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ให้ไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่จนเขากองไปกับพื้นแล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ ครับ

ค่ะ เขาเคยไปมีเรื่องกับลูกชายของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ อืม

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าร้านประจำหมู่บ้านนะคะ
ที่บ้านสวายสอตำบลประโคนชัยอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปถามคนเจ็บอะค่ะ
ขอเรียกว่าในจ๊อปก็แล้วกันอายุยี่สิบ
จ๊อปบอกว่าผมมีเรื่องกับลูกชายอายุสิบหกปีของอดีตอบต.
นานมากแล้วตั้งแต่เรียนอยู่ปห้าโรงเรียนประจำหมู่บ้าน
จำได้ว่าตอนนั้นลูกชายของอดีตอบต.
ขี่รถจักรยานเข้าไปในสนามบอล
ที่ในจ๊อปกับเพื่อนกำลังเล่นฟุตบอลอยู่
ก็เลยบอกว่าให้ออกไปจากสนาม
แต่เด็กตอนนั้นอายุเจ็ดขวบไม่ยอมออกไป
หลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องกันมาตลอดเลย
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นมันก็เด็กกันหมดแล้วเรื่องมันนานมากแล้ว

แต่อดีตอบตซึ่งเป็นพ่อของวัยรุ่นวัยสิบหกเนี่ยค่ะ
พาพวกมาช่วยลูกชายแล้วก็ไปรุมในจ๊อป

พ่อโมโหแทนลูกเรื่องนานมาแล้ว
พ่อแบบโอ้โหใส่เลยอะใส่รุ่นพี่ของลูกอะค่ะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูบาดแผลกันนิดนึงนะคะ
คือมีร่องรอยบาดแผลจากการชกต่อย

ทีนี้ตัวลูกชายของอดีตอบตในหมู่บ้านนะคะที่ชื่อว่าในเอ็มนามสมมตินะนะอายุสิบหก
เขาก็เล่าให้ฟังข้อมูลทางฝั่งเขา
เขาบอกว่าเขาก็คือคนที่อยู่ในคลิปด้วยนั่นแหละก็คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับในจ๊อปคนเจ็บอยู่
จนมาเห็นว่ามีคนมาช่วย
นายสมชายอายุสี่สิบสี่อดีตอบตในหมู่บ้านบอกว่า
พอมีคนมาบอกว่าลูกโดนทำร้ายก็เลยชวนลูกอีกคนกับเพื่อนลูกชายวิ่งตามไป
ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายหรอกนะตั้งใจจะไปห้าม
พ่อของในเอ็มบอกพ่อเนี่ยเตะไปทีเดียวเอง เตะเพื่อให้หยุด ครับ
คุณพ่อได้เข้าไปทำร้ายไหม ไม่ครับผมหาม
แยกลูกชาย คือเข้าเข้าเข้าไปห้ามใช่ไหม ครับนะครับก็ดูตามคลิปก็ได้
แต่ว่ายืนยันว่าได้ไปทำร้ายไหมครับ?

ไม่แค่แค่เตะรอบเดียวเองครับ

นี่ค่ะนายสมชาย พ่อของนายเอ็มอายุสี่สิบสี่
บอกผมไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำร้ายเตะไปแค่ทีเดียวเอง ครับ
ในจ๊อปเนี่ยอายุยี่สิบนะคะในจ๊อปที่โดนรุมเราได้คุยกับคุณย่าของในจ๊อป
นางสุกอายุหกสิบคุณย่าบอกว่าเขาก็ทะเลาะกันมานานแล้วแหละ
แต่ก็แปลกใจนะว่าโอ้โหมันทะเลาะกันตั้งแต่เด็กเด็กอะอืม
ตั้งแต่นู้นอายุเจ็ดขวบอีกฝั่งนึงอะเพิ่งเจ็ดขวบ
แค้นฝังหุ่นขนาดนั้น ก็ไม่ได้จะเข้าข้างหลานนะนะ
ก็รู้แหละตอนนั้นมันก็ต่างคนต่างผิดแล้วก็มาทะเลาะกันเนี่ยนะ
ก็เข้าใจว่ามันก็ผิดกันทั้งคู่ แต่สงสัยว่าทำไมอดีตอบต. ครับ
เป็นถึงผู้นำชุมชนแล้วอายุตั้งเยอะและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว
ทำไมถึงมาร่วมด้วยล่ะมันเป็นเรื่องของเด็กไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องบอกให้หลานระวังตัวมากกว่านี้จะได้ไม่ถูกทำร้ายอีก
เบื้องต้นก็มีการไปแจ้งความกันเอาไว้ที่สภ.ประโคนชัยนะคะ ครับ
เดี๋ยวตามต่อว่าเรื่องจะจบลงยังไงค่ะ โอ้โห หมาตกใจหมดเลย
ใช่ค่ะหมาไม่เกี่ยว หมากระเจิง ทุกผู้ชมครับ